ของสังคมไทยนะคะคือการแก้ปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลแพง
ขายเกินใบละแปดสิบบาททีนี้ประมาณห้าวันก่อนนะคะ
มันมีแนวคิดมาบอกว่าคือถ้าเกิดว่าจะแก้ปัญหาเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่ต้องทำนั่นก็คือเรื่องของการจัดสรรโคต้าสลากใหม่
ต้าสลากเนี่ยก็จะแบ่งให้แต่ละกลุ่มใช่ไหมคะ
แต่กลุ่มที่ทานโทษนะคะใช้คำว่าสวยโดนก่อนเลยก็คือกลุ่มผู้ค้ารายย่อย
ผู้ค้าเสรี หนึ่งแสนห้าหมื่น คนทั่วประเทศไทยจะให้มีการลงทะเบียนกันใหม่
นึกออกไหมคะว่าถ้าเกิดว่าลงทะเบียนใหม่คนเดิมเนี่ยอาจจะไม่ได้หรือเปล่า
มีโอกาสหลุด อาจจะหลุดไปหรือเปล่านะคะ
ทีนี้มันมีข่าวกระแสข่าวมาบอกว่ามันจะมีกลุ่มเสรีหรือว่ากลุ่มย่อยของ
เป็นคนของนักการเมืองเนี่ยจะมาเข้าระบบการจองสลากใหม่ตรงนี้
ทีนี้ผู้ค้ารายเดิมเขาก็ไม่ยอมค่ะก็เลยกลายเป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้นะคะ
แต่ละจังหวัดที่มีกลุ่มผู้ค้ารายย่อยหรือว่าผู้ค้าเสรีเขาก็รวมตัวกันไป
ที่สารากลางจังหวัดไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมทบทวนได้ไหมไอ้มาตรการที่บอกว่า
จะแก้ปัญหาสลากินแบ่งรัฐบาลแพงโดยการให้ผู้ค้ารายย่อยมาลงทะเบียนกันใหม่
ยกเลิกได้ไหมเพราะว่ามันเป็นอาชีพหลักของเขา
เขาเป็นคนโจรหาเช้ากินคำนี่ค่ะลุงป้อมลุงตู่ลุงป๊อกช่วยด้วย
ตะโกนหาสามลุงให้ช่วยค่ะเห็นใจเลยนะคะนี่ค่ะ
สารกลางจังหวัดขอนแก่นนะคะมีกลุ่มผู้ค้าสลากรายย่อย
รวมตัวกันกว่าสองร้อยคนค่ะมายื่นคัดค้านคำสั่งดังกล่าวนะคะ
บอกว่าให้ทบทวนได้ไหมทบทวนทบทวนเพราะพวกเขาเนี่ย
ลงมารับหนังสือตามข้อร้องเรียนของชาวบ้าน
เพื่อส่งต่อไปยังบอร์ดสลากหรือว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
หนึ่งในแกนนำของผู้ค้าสลากจังหวัดขอนแก่นแล้วล้างระบบ
ชื่อว่าคุณจักรเตสุกุลอายุสี่สิบห้าปี
บอกว่าการ รวมตัวของผู้ค้าสลากเนี่ยนะครับว่า
ไม่ได้ มาเรียก ร้องหรือมี เงื่อนไขที่มัน พิสดารอะไร ไม่มั่นใจว่าเกิดจากเขาควบคุมตลาดหรือควบคุมอะไรไม่ได้หรือเปล่านะครับเขาก็เลยต้องการที่จะโละ ออก
แต่อยากให้ทบทวนมาตรการ
แล้วก็คำสั่งยกเลิกการซื้อการจองสลากของกลุ่มผู้ค้ารายย่อยนะคะ
ทบทวนได้ไหมทบทวนได้ไหม
แต่คุณมาแตะผู้ค้ารายย่อยกลุ่มผู้ค้าเสรีเนี่ยเป็นชาวบ้านตาดำ
ต้องยกเลิกทุกกลุ่มนี่เขาขอร้องแบบนี้นะคะ
แต่อย่าเลือกปฏิบัติอย่างนี้เขาบอกว่าเลือกปฏิบัติ
คุณผู้ชมอีกหนึ่งจังหวัดค่ะกาญจนบุรีตลาดเรสซิตี้

ครับผม สามเจ๊ สามเจ๊ใช่ค่ะ
ครูปรีชาจำได้ไหมคดีหวยสามสิบล้านสะเทือนวงการลอตเตอรี่ไทยอะค่ะ
นั่นแหละค่ะสามเจ๊เขาก็เดือดร้อนเหมือนกันนะ

โวยด้วยเหมือนกันมีเจ๊เกียวเจ๊บ้าบินเจ๊พัดจำได้ไหมคะ
เขารวมตัวกับผู้ค้าสลากที่กาญจนบุรีกว่าห้าสิบคนค่ะคุณผู้ชม
ยื่นหนังสือเหมือนกันเลยให้ทบทวนมาตรการเรื่องของการลงทะเบียนใหม่
สำหรับผู้ที่เป็นผู้ค้ารายย่อยหรือว่ากลุ่มผู้ค้าเสรีนะคะ
คุณผู้ชมก็มีเนี่ยแหละค่ะตัวแทนจากจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยลงมารับหนังสือนะคะ
เจ๊เกียวเจ๊เกียวบอกว่าคืออย่างนี้นะคุณนักข่าว
ผู้ค้ารายย่อยตัวจริงทั่วประเทศไทย๑๕๐๐๐คน
ถ้าเกิดว่าคุณไป ใช้มาตรการนี้ที่คุณออกมาเนี่ย
มันจะไปกระทบกับแสนห้าหมื่นคนไม่ใช่แค่นั้นนะคะ
ไปกระทบกับครอบครัวเขา
เพราะว่าถ้าเกิดว่าแสนห้าหมื่นคนเขาไม่ได้โคต้าสลากขึ้นมา

เขาตกงานทันทีปัญหาสังคมอื่นก็จะตามมา
เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้บอร์ดสลากทบทวน
ทบทวนหน่อยได้ไหมว่าอย่าเลยลงทะเบียนจองสิทธิ์ใหม่
โอ้โหมันยุ่งยากอะมันยุ่งยากนะ
นี่เป็นความเดือดร้อนของผู้ค้าสลากรายย่อยนะคะ

เมื่อวานน่าจะมีการนัดหมายงาน
นัดหมายกันของเครือข่ายที่เขาขายสลาก
เพราะว่าที่จังหวัดนครสวรรค์ก็มีบรรยากาศแบบนี้
นี่เป็นช่วงที่กลุ่มตัวแทนผู้ซื้อสลาก
แล้วก็จองสลากล่วงหน้าจากจังหวัดนครสวรรค์
กำแพงเพชรอุทัยธานีชัยนาฏ

ไปที่สารปกครองจังหวัดนครสวรรค์
รวมทั้งที่ศาลากลางจังหวัดนะครับ

สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ

ซึ่งกองสลากนะครับมีมติยกเลิก
บอกว่ากองสลากแก้ปัญหาไม่ตรงจุด
นะฮะไม่ทำให้ปัญหาสลากเกินราคา
มันลดลงได้หรอกขนาดคนขายก็ยังไม่เชื่อเลย
หากต้องการแก้ปัญหาให้ถูกจุดตรงจุดจริง
ควรให้กลุ่มผู้ค้าได้รับโคต้าสลาก

พวกเขาบอกว่าปัจจุบันได้เพียงห้าเล่มเท่านั้น
โดยแต่ละงวดก็ต้องไปซื้อสลากเพิ่มจากยี่ปั๊ว
เพื่อนำมาขายเพิ่มอีกอย่างน้อยห้าเล่ม
เพื่อให้พอต่อการมีรายได้เลี้ยงครอบครัว
และสลากก็แพงมาก่อนนะฮะ
ก่อนไหนอะก่อนถึงมือพวกเขาลองฟังเสียงพวกเขาดูฮะ
เราก็จะมายืนยันว่าไม่ให้เขาตัดหวยเสรีเรา
ที่เรามีอยู่แสนห้าแต่ว่าคุณจะเพิ่มห้า
ก็เรื่องของคุณคุณเพิ่มไปแต่อัน
เก้าแสนห้าขอให้ยืนยันอยู่ ที่เราจะมาก็เราจะมายืนยันแบบนี้นี่แหละค่ะ
แต่ว่าที่จริงแล้วอย่างพวกเราหมู่เราเนี่ยนะครับ
ไปรับวันที่ห้ามีหวยชุดหวยอะไรที่เขารวมมา
เพื่อจะขายราคาสูงนี่มีก่อนไหม

เพราะฉะนั้นมันมาตั้งแต่โควต้า ครับ มูลนิธิ
ครับไม่อยากเอ่ยเดี๋ยวจะไปหาว่ากล่าวหาเขา
ถ้ากองฉลากอยากให้ทำได้ในราคาแปดสิบบาทจริงๆ
ก็คือมันก็ทำได้ค่ะ
แต่ว่าคนที่เขาไม่ได้ในระบบมันก็มีอีกเยอะ

ถ้าเขากดไม่ได้เขามีเขาไม่มีไม่มีชื่อในระบบอะ
เขาก็ต้องไปซื้อยี่ปั๊วอยู่ดีเขาก็ต้องมาขายแพงอยู่ดี
อ่านี่จริงปัญหานี้รู้กันหมดอะ
รู้กันหมดทุกหย่อมย่าแหละไปที่นนทบุรีบ้าง
กลุ่มผู้ค้าสลากกว่า สองพัน คนนะครับ
ไปยกป้ายประท้วงคัดค้านการตัดสิทธิเช่นเดียวกันนะฮะ

นี่คือที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยนะ
ถนนนนทบุรีหนึ่งตะบนท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรี
กลุ่มผู้ค้าสลากเสรีกว่า สองพัน คนนะครับ
มาฟังคำตอบหลังจากนะครับ
รวมตัวกันลงชื่อคัดค้านเพื่อไม่ให้มีการตัดโคต้า
กลุ่มผู้ชุมนุมนะ
ส่งตัวแทนเข้าร่วมประชุมกับพันโทหนุน สันสนาคม
ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ท่านบอกว่าสำนักงานสลากจะไม่ตัดโคต้า
จะไม่ตัดโคต้าของผู้ค้าสลากเสรี
ที่ลงทะเบียนกับกองสลากจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น ราย
แต่มีเงื่อนไขเงื่อนไขแบบนี้

คุณผู้ชมลองคิดดูแล้วมันจะแก้ปัญหาได้ไหม

ให้ผู้ค้าสลากลงข้อมูลและสถานที่จำหน่ายสลากให้ครบถ้วน
เพื่อให้สามารถตรวจสอบแล้วยืนยันตัวตนของผู้ค้าสลากเสรี
กองสลากจะได้แจ้งอีกว่าคุณต้องทำดังนี้
ผู้ค้าสลากจะต้องประทับตายางกำหนดราคาแปดสิบบาท
หรือเจาะรูทำสัญลักษณ์ที่สลากให้ชัดเจน
คือจะปั๊มแปดสิบแล้วบอกว่านี่ไงแล้วจะได้ขายไม่เกินแปดสิบ
ทำได้ไหมลองตอบคำถามหน่อย
หากผู้ค้าสลากเสรีต้องการสลากมาขายเพิ่ม
โดยที่ในข้อนี้ผมผมแบบแม่ฟังแล้ว
คือถ้าหากผู้ค้าสลากเสรีต้องการสลากมาขายเพิ่ม
โดยไปหาซื้อจากยี่ปั๊วนะพี่ต้นพี่ปุ้ย

นี่ คือคุณ มันไม่ใช่นะ
มันตลกไหมมันตลกร้ายมาก
อยากจะเดินไปขำหน้าสำนักงานสลาก

หากซื้อมาจากยี่ปั๊วสามารถขายเกินราคาได้

นี่ทานโทษนะคะมันจะดูกล้าวร้าวไหม
ถ้าเกิดถามว่าใช้อะไรคิดแบบนี้เนี่ย

ข้อหาขายเกินราคาก็ถูกดำเนินคดีไปนะ
แต่จะไม่ถูกตัดสิทธิโคต้าจากกองสลาก
แล้วแก้ปัญหาเพื่ออะไรคะ โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้วนะฮะ